ความคืบหน้าค่ะ เหตุการณ์นี้จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
สรุปแล้วคนก่อเหตุก็เป็นญาติกับผู้เสียชีวิตกรณีที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
พบศพผู้ชายคนนึงอายุยี่สิบห้าปีวัยเบนเจอร์เพศพอดี
แล้วก็ถูกแทงที่กกหูด้านซ้าย แต่ว่าจากการพูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต ครับ
ญาติญาติบอกว่าจริงแล้วตัวผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็ประวัติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
มีนิสัยเสพยาเสพติดชอบอารวาส
เป็นที่เอือมระอาของญาติญาติและคนในพื้นที่
แต่สุดท้ายก็จับผู้ก่อเหตุได้
ผู้ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตค่ะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงเหตุการณ์ดูนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายชัยสิริชูกลิ่นอายุยี่สิบห้าปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสวนยางพารา
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าอยู่ใส่เสื้อสีน้ำเงินขาว

สภาพศพถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่กกหูด้านซ้าย
มีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็งที่กลางศีรษะและกลางหลังนะคะ
มีรอยฟกช้ำที่แก้มขวาฟันหักหลายซี่เลยค่ะ
จากการพูดคุยกับคุณลุงของผู้เสียชีวิต
คุณลุงประจักษ์ชัยฤทธิ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
คุณลุงบอกว่าจริงแล้วผู้เสียชีวิตเองก็มีประวัติเสพยาเสพติด
อารวาสเป็นที่เอือมระอาของญาติพี่น้อง
ก่อนจะมาพบศพเนี่ยค่ะได้ยินเสียงสุนัขเห่าเสียงดังเลย
ก็เดินตามเสียงสุนัขไปสุดท้ายพบศพหลานชายอยู่ในสวนยางพารานะคะ
ผู้ใหญ่บ้านระพีพันธ์พรมฤทธิ์ก็เล่าให้ฟังว่า
ปกติแล้วผู้เสียชีวิตจะอยู่กับคุณตาค่ะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบแล้วพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเลิกรากันไปนานแล้วนะคะ
ปกติผู้เสียชีวิตก็จะกรีดยางอยู่หลังบ้าน
ล่าสุดก็คือเมื่อห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณตาของผู้เสียชีวิตไปแจ้งความ
จะเอาผิดกับหลานชายก็คือตัวผู้เสียชีวิต
เพราะว่าไปบีบคอตาค่ะ
ตอนนี้คดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะคะ
นี่คือนายชัยสิริผู้เสียชีวิตอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
คือคุณตาไปแจ้งความเพราะว่าถูกบีบคอ
คุณตาบอกว่าโอ้โหถูกหลานทำร้ายร่างกายบ่อยค่ะ
ตาเองเนี่ยถึงขั้นต้องไปอยู่บ้านญาติ
ทีนี้ค่ะแนวทางการสืบสวนสอบสวนของคดีนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวนายชัยสิริผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินออกจากบ้านไป
กรีดยางที่สวนยางห่างจากบ้านไปประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ว่าจังหวะนั้นคนร้ายน่าจะซุ่มอยู่ใกล้อะค่ะ
ตอนแรกไม่รู้นะว่าคนร้ายมีกี่คนกันแน่

แล้วคนร้ายไปด้านหลังของผู้เสียชีวิต
อาศัยจังหวะช่วงที่ผู้เสียชีวิตก้มหน้ากรีดยาง

แล้วเอาของมีคมแทงซ้ำจนเสียชีวิตนะคะ
วันนี้ตำรวจสพห้วยยอดลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปหาอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ช่วงหัวค่ำในป่ามันมืดมาก

ก็เลยยากที่จะหาอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
วันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปหาอีกรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เดินตรวจสอบในสวนยางพาราในรัศมีห้าร้อยเมตร
รอบที่เกิดเหตุมีมีดกรีดยางของผู้เสียชีวิตตกอยู่ค่ะ
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสามเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
คาดว่าเป็นท่อนเหล็กที่มีปลายทู่หน่อย

ก็เลยต้องเรียกคนใกล้ชิดเรียกพยานมาสอบปากคำ
ตอนนี้สอบปากคำไปแล้วหลายปากค่ะ
คุณยายของผู้เสียชีวิตยายซ้องไกรเทพอายุเจ็ดสิบเหมือนกัน
คุณยายบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่กับคุณตาที่ดูแลหลานคนนี้นะ
ยืนยันว่าหลานชายคนนี้ติดยาเสพติดจริง
แต่นอกเหนือจากประเด็นติดยาเสพติดเนี่ย พื้นฐานเขาก็เป็นคนดีเรียบร้อย
ไม่ได้เกเรอะไรยายบอกรู้ข่าวก็เสียใจแล้วก็ตกใจมาก
นางปนิชาอิ้วสูอายุห้าสิบสามปีแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
แม่บอกว่าก็มีลูกสามคนนะคะ

ก็มีคุณตานี่แหละเป็นคนดูแล
ตัวแม่เองไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ติดต่อกับลูกสักเท่าไหร่
ก็พอจะรู้มาบ้างว่าลูกชายคนนี้อยู่กับคุณตาก็ทะเลาะกับคุณตาบ่อย
แต่ปมเหตุจริงไม่แน่ใจว่าเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่
ที่ที่ทราบก็คือไม่มีปัญหากับใครนอกจากว่า
พี่ไม่ทราบเพราะว่าเขาจะไม่พูดอะไร

เขาโทรมาขอเงินมาค่ะ

รู้ข่าวอยู่ว่าเขามีปัญหา

แล้วทีนี้ก็หลับตาล้มลง

ไม่นึกว่ามันจำถึงปะนั้น

นี้
ไม่ใช่มันเก๋มันได้เนี่ยนะ ความรู้สึกของเราเรามันอย่างเด็กนั้น
ทำอยู่ที่เราเราเล่นไม่ดื้อหรอก

ผู้ที่ลงมือฆ่านายชัยสุริชูกลิ่นวัยยี่สิบห้าปีจนเสียชีวิตนะครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายนะครับ
ชื่อนายปรีชาชัยฤทธิ์หรือว่าในวรนะฮะ
อายุห้าสิบสองปีนะครับแต่ว่าเขามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะ
หลังจากที่สอบปากคำพยานไปหลายปาก
แล้วมีคนเห็นนายปรีชาเดินออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ในช่วงที่มีเหตุการณ์นายชัยสุริถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ตอนที่ถูกคุมตัวไปโรงพักนี่ก็สีหน้าเคร่งเครียดเลยนะฮะ
แต่ก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุจริงว่าฆ่านายชัยสุริจริง
นายปรีชาบอกว่า ตาของผู้ตายเนี่ยมีศักดิ์เป็นลุงของนายปรีชานะฮะ
แล้วทีนี้ก่อนเกิดเหตุ เขาไปเจอนายชัยสุรินะครับที่สวนยางเขาได้เข้าไปเตือน
บอกว่าเอออย่ามากรีดยางตรงนี้นะ แบ่งให้ ลุงเนี่ยเขากรีดบ้าง
ลุงของเขาลุงของนายปรีชาผู้ต้องหาก็คือตาของนายชัยสุริผู้ตาย
นายปรีชาบอกเขาไปเตือนเรื่องนี้นะว่าสวนยางตรงนี้แบ่งให้ทาง ตาเนี่ยเขากรีดบ้างนะครับ
แล้วก็ตัวนายชัยสุริผู้ตายเนี่ยไปกรีดอีกแปลงนึงสิ
แต่อันนี้นายปรีชาเขาอ้างนะครับพอเตือนแบบนี้นายปรีชาอ้างว่านายชัยสุริ พยายามจะใช้ท่อนเหล็กเข้ามาตีเขา
ก็เลยมีการยื้อแย่งกันอยู่พักหนึ่งนะฮะ
นายปรีชาบอกว่าสามารถแย่งเหล็กมาจากนายชัยสุริได้ก็เลยใช้ตีแล้วก็แทงจนนายชัยสุริเสียชีวิต
เรื่องพื้นที่กรีดยาง ว่านายชัยสิริจะต้องแบ่งให้กับตาเขาได้กรีดบ้าง
แต่เวลาไปเตือนกลับถูกนายชัยสิริขู่ฆ่าอยู่หลายครั้ง

แล้วผมแยงเล็กมาได้แล้วผมชี้กลับ
ผมไม่เคยกล้าไปดูทิ้งแต่มันอยู่นั้น
ผมเพิ่งเข้าไปตอนเดือนนี้
ถ้าไปบอกมันว่าอย่าแหยงยางตา
ให้ตัดปลูกอีกแป้งอีกแผงนึงแต่แผงนี้ว่า ถึงปฏิ

แรกมันนั้นมันเอาเล็กดี ครับ เล็กมันเสียไปแล้วครับ
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับซึ่งสพห้วยยอดบอกว่าถ้าฟังจากข้อมูลตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเนี่ย
แล้วก็ไป สอบปากคำคนในพื้นที่และสวนยางพาราที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
สวนยางพาราแห่งนี้ปกติเขากรีดกันหลายคนนะครับท่านผู้ชมครับมีคนกรีดเนี่ยหลายคนแบ่งกันกรีดนะ
ปกติแล้วจะมากรีดกันก็ตอนดึกหน่อยนะฮะ แต่ตัวนายชัยสุริมักจะไป แอบกรีดก่อนคนอื่นเขา
มันก็เลยมีปัญหากันอยู่เรื่อยนะครับทำให้คนอื่นเขาไม่พอใจ
เวลาไปห้ามปรามนายชัยสุริผู้ตายก็ไม่ยอมฟังนะครับ ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาก็ไปห้าม
แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วก็มีเหตุการณ์ฆ่ากันตายเกิดขึ้น
ตอนนี้แจ้งข้อหานะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ นี่ฮะ